พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

ซึ่งหลังจากวันพรุ่งนี้ไปจะมีฝนติดต่อกันราวสามวันค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสาน
ในระยะนี้ค่ำถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ สิบแปด องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็น
กลางวันร้อนปนฝนนะคะมีฝนตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
วกกับมีลมแรงคลื่นสูงหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่ง
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนปนฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
กับมีลมแรงดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้
เพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชม
ไปที่ประเทศจีนไปดูหมอกที่นั่นค่ะ
ปกคลุมยอดเขามีความสวยงาม
นี่นะคะเกิดขึ้นที่มณฑลกุ้ยโจประเทศจีนค่ะ
นักท่องเที่ยวได้ยกให้สถานที่แห่งนี้

ซึ่งทิวหมอกเนี่ยก็จะไหลไปตามสายลมนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ